นักเตะทีมชาติไทยที่สังกัดอยู่ทีมเมืองทอง
ซึ่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็โพสต์ไอจี
ขอบคุณนักเตะทีมเมืองทองทั้งชนะทิพย์สงกรสิน
ธีรทรบุญมาทันสหรัฐอยู่เย็น
กวินธรรมศาจานันทธนบูลเกษารัฐ
อดีศรพรมรัฐที่ร่วมกันส่งคลิปมาอวยพรวันเกิด
ครบอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ถ่ายโดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน
อดีตคู่หูทีมชาติไทยของซิโก้ในสมัยที่ค้าแข้งอยู่ค่ะ
ก็พูดบ้างสิ เร็ว ครับก็ขอให้พี่โก้มีความสุขมากๆนะครับ โอเค ก็ขอให้พี่โก้มีความสุขครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับทั้งครอบครัวเลยครับ